แม่บ้านประจันบาน

ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น

เลิศมากค่ะ โอ้ยภูมิใจจริงๆ

ตื่นเต้นหวั่นไหวไหวหวั่นทุกทีเลย
เพราะวันนี้เนี่ยนะผู้ชายในฝันจะมาสิ

น้องโอเคหรือยังคะ?
น้องเป็นยังไงบ้าง ดีหรือยัง สวยมาก ดี

น้องแน่นล้นทุกอย่างเพียบพร้อมมากเลยทีเดียว
คุณพี่ค่ะผู้ชายในฝันของเรามีคนเดียวนะคะ

เนื้อเหนียวกัดเข้าไปอีกนิดยุ่ย
เละติดเลยอร่อยมากเลยค่ะ อยากรู้จัง ตายกลมกล่อมมากเลยอะ
น้องเนี่ยนะคะเป็นคนร้องเพลงผิดคีย์มีปัญหาเรื่องการผันวรรณยุค

ผู้ชายในฝันวันนี้พูดได้เลยว่า
แค่ได้ยินเสียงร้องเพลงของเขา
ก็ทำเอาสาวๆใจละลายกันแล้ว

และไม่นานมานี้ก็ทำให้สาวน้อยสาวใหญ่อกหักไปตามๆกัน
เพราะเพิ่งสละโสดไปหมาดๆ
แล้ววันนี้จะมาเปิดเผยเรื่องราวความลับอะไรกันบ้าง

สาวๆอกหักกันทั้งประเทศ หยุดก่อน เราอะดูน้องมาตั้งแต่เป็นส้มฉุ จริง ครับ
แล้วไม่แต่งงานไปได้ยังไง นานมากแล้วฮะส้มฉุน
แล้วก็เป็นนักร้องตอนนี้มีร้านอาหารด้วย
ครับร้านอยู่ที่ขอนแก่นครับจังหวัดขอนแก่น

เพิ่งผ่านตัวไปเป็นแบบว่า เจ้าบ่าวเป็นพ่อพ่อบ้าน เจ้าบ่าว เลยว่า
คือผมว่าก็ไม่ได้
ต่างจากเดิมเท่าไหร่ แต่ว่าเหมือนว่าเราได้มีเวลาดูแลกันมากขึ้น ไม่ไม่ไม่จริงเราเห็นในแบบว่าอ๋อในการโพสต์ไอจงไอจีอะไรต่างๆเนี่ยหวาน

จฉา หรอหรอหรอเล่าให้ฟังหน่อย เราอะไร เราไม่ได้อิจฉานะ เราไม่ได้อิจฉา เราเป็นอะไร เพื่อนไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกหรอกเพื่อน มีแต่ความ
ไม่ได้สวีทอะไรมากค่ะก็จริงเราก็เป็นคืออาจจะโพสต์รูปคู่บ่อยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ได้ไปทุ่งไปเที่ยวไปอะไรอย่างนี้
แบบว่าจริงแล้วแนวเพลงเขาเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาดูเป็นผู้ชายอบอุ่นอยู่แล้วนะ
ด้วยเสียงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพบรรยากาศงานแต่งงานเนี่ย

อยากจะถามหน่อยว่าประทับใจภรรยาคนนี้ตรงไหนบ้าง
คือต้องบอกเลยว่าเป็นเพราะว่าเรามีอะไรก็คุยกันแล้วเราชอบอะไรเหมือนกัน

ไม่มีคุณพวกนี้คุณโอ้โหเอ็กซ์ต้า เต็มเหนียว

เบรกแรกเนี่ยก็คุยกันแบบว่าน่ารักกุบกิบหอมปากหอมคอ
แต่เดี๋ยวกลับมาเนี่ยเราจะมีเจ็ดสถานการณ์สมมุติค่ะคุณผู้ชม
ชอบมากเนอะดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวให้น้องทอมตอบว่า
คำตอบเขาจะเป็นยังไงบ้างใน สถานการณ์ นี้ โอเค นะ พักสักครู่ค่ะ คิดเร็วตอบ เร็ว ได้ครับ ได้ครับ